สวัสดีครับ ตอนนี้ยังคงต้องเกาะติดการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าแต่ละภาคแต่ละพื้นที่นั้นยังคงต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่มีผลต่อการใช้ชีวิต และมีผลต่อสุขภาพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเรื่องของอากาศที่จะร้อนขึ้นนะครับ หลังจากนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าอากาศนั้นก็จะก้าวเข้าสู่ สี่สิบ องศานะครับ ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่แน่นอนครับส่งผลต่อการใช้ชีวิตหลายพื้นที่เลยทีเดียว ซึ่งปัจจัยหลักๆตอนนี้เนี่ยนะครับก้อนเมฆจะสังเกตว่าในเมืองไทยของเรา
ขณะนี้ก้อนเมฆที่เข้ามาปกคลุมค่อนข้างบางตานะครับจึงทำให้แสงแดดนั้นสามารถที่จะส่องลงสู่พื้นผิวได้มากเป็นพิเศษนะครับยังคงมีกลุ่มเมฆบางๆที่เคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างอยู่บ้างนะครับซึ่งลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มเมฆดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับเป็นปัจจัยมาจากการเคลื่อนที่ของกระแสลมครับเรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนที่ในระดับสูงเดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับก็จะพบว่าการเคลื่อนที่ของกระแสลมตรงนี้เนี่ยนะครับ

พายุฤดูร้อนและภาคเหนือครับยังคงต้องระวังยาวๆเลยนะครับสำหรับสถานการณ์หมอกควันที่จะมีบทบาทและที่สำคัญครับอย่างที่บอกนะครับว่าอุณหภูมินั้นเรากำลังจะก้าวเข้าสู่สี่สิบองศาซึ่งภาพที่เห็นจะพบว่าอีสานครับเป็นพื้นที่ที่คงต้องเตรียมรับมือหนักหน่วงเป็นพิเศษนะครับเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเจอกับ
พื้นที่แรก และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ